สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์ครับเมื่อวานนี้หลายจุดหลายพื้นที่เกิดความแปรปรวนลักษณะอากาศเกิดขึ้นนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปอากาศหลายจุดจะเย็นลงเกิดอะไรขึ้นบ้างนั้นปัจจัยไหนมาเยือนเมืองไทยเดี๋ยว
ปัจจัยอย่างแรกที่วันนี้เราจะมาดูกันก็คือ
บริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงหรือว่ามวลอากาศเย็นแถบสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขนาดนี้

การว่าจะมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคอีสาน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางต่อเนื่องแบบนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์
นอกจากนี้เองยังพบว่ามีหนึ่งปัจจัยเข้ามาเยือนเช่นเดียวกัน
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
สีน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นี่คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่านะครับ
ถือว่าเป็นปัจจัยแล้วก็ต้นเหตุสำคัญเลยทีเดียวที่ทำให้เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ
เลื่อนที่ผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเหนียวนำความชื้นจากพื้นผิวลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ
ก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองทำให้มีฝนตกหนักลมกระโชกแรง
แล้วก็บางจุดบางพื้นที่นั้นมีรายงานเรื่องของลูกเห็บตกด้วย
ตอนนี้คลื่นกระแสลมดังกล่าวยังคงเคลื่อนที่ผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออย่างต่อเนื่อง
นั่นก็หมายความว่ายังสามารถให้จะส่งผลทำให้บริเวณทางตอนบนของภาคเหนือนั้น
มีโอกาสเกิดฝนได้ต่อไป
เช่นเดียวกับที่บริเวณทางตอนกลางของประเทศนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

ก็เป็นอิทธิพลจากบริเวณความกดอากาศสูงที่แผลลงมา
ช่วงแรกของการปะทะกันก็ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองขึ้นแบบนี้
หลังจากนั้นก็จะเย็นลงนะครับ
โดยภาพรวมการลดลงของอุณหภูมิจากการตรวจสอบ
พบว่าพื้นที่ภาคอีสานนั้นถือว่าเป็นพื้นที่ที่คาดการณ์ว่า
อุณหภูมิจะเย็นลงที่สุดนะครับ
พบว่าอุณหภูมิหลังจากนี้เป็นต้นไป

จะสามารถให้จะเย็นลงได้อีกประมาณ หกถึงแปด องศาเซลเซียตนะครับ
ส่วนพื้นที่อื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือภาคกลาง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนั้น
อุณหภูมิจะเย็นลงจากนี้ประมาณ สี่ถึงแปด องศาเซลเซียต
มาดูภาพรวมการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในเช้าวันนี้กัน
จากการตรวจสอบก็พบว่าหลายจุดหลายพื้นที่ในเช้าวันนี้
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
จะสังเกตว่ามีพื้นที่สีน้ำเงินแผลลงมาปกกลุ่ม
นั่นก็หมายความว่าได้สัมผัสกับอากาศหนาว
อุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้าจุดเก้า องศาเซลเซียต
ส่วนพื้นที่อื่นนั้นถูกสีเขียวปกคลุมอยู่
ก็คืออากาศเย็นสบายครับอุณหภูมิไม่เกิน ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียต
แล้วก็คาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนี้ต่อไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้
นี่คือสถานการณ์ความหนาวเย็นรวมถึงสถานการณ์ฝน
บริเวณพื้นที่ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลาง
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้น
ยังคงต้องจับตามองอย่างยิ่งเลยทีเดียว
เพราะว่าตอนนี้คลื่นเริ่มแรงแล้วนะครับ
ปัจจัยสำคัญก็เนื่องมาจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุม
บริเวณดังกล่าวนั้นมีกำลังแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง

ที่ทำให้คลื่นฝั่งอันดามันนั้นอาจจะสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร

พื้นที่สีเหลืองสีเขียวที่ปรากฏในหน้าจอณขณะนี้
สังเกตว่ายังคงมีการเคลื่อนที่ประชิดติดตามแนวชายฝั่ง
โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไปจนถึงสุดสัปดาห์
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
ส่วนประชาชนที่อยู่ตามแนวชายฝั่งต้องระวังเรื่องของสถานการณ์คลื่นสูงซัดฝั่งด้วย
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปคลื่นนั้นจะแรงแล้วก็สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
นี่คือภาพรวมสถานการณ์คลื่นแน่นอนครับนอกจากคลื่นแล้ว
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นก็มีการคาดการณ์ว่าจะมีเพิ่มเช่นเดียวกันนะครับ
โดยจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
เพราะว่ามีโอกาสการเกิดฝนกระจายตัวตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่างทีเดียวนะครับ
วันนี้เน้นหน่อยในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของภาคนะครับ
บริเวณจังหวัดสุราธานีนครศรีธรรมราช
พรุ่งนี้จะไปเน้นบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
ส่วนบริเวณทางตอนบนฝนนั้นก็เน้นกระจายตัวในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
ยังคงมีโอกาสตกประปรายในหลายพื้นที่
บางจุดอาจจะมีลมแรงเกิดขึ้น
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เราจะต้องเจอกันแบบนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์นะครับ
แน่นอนหลายจุดหลายพื้นที่เจอทั้งฝนทั้งร้อนทั้งหนาวต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษนะครับ
นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐครับ
ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ